ดูคดีหวย สามสิบ ล้านกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำนะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เร่งขยายผลออกหมายจับพยานที่ให้การเท็จแล้วค่ะ
ก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะบอกว่ากรณีการขยายผลออกหมายจับ
ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีลอตเตอรี่รางวัลที่๑
มูลค่า สามสิบ ล้านบาทบอกว่าตอนนี้
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างเร่งตรวจคำสอบคำให้การ
พยานแต่ละรายเพื่อพิจารณาว่าพยานรายใดที่ให้การเท็จ
ซึ่งจะเร่งทำให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
โดยผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุมีสามคน
แล้วก็มีการดำเนินคดีกับสองคนด้วยกัน
คือครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบิน
ส่วนกลุ่มที่กำลังพิจารณาออกหมายจับ
คือกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุ
และกลุ่มกองเชียร์เช่นใครบ้าง
เช่นคนที่อ้างว่าจะขอแบ่งซื้อลอตเตอรี่
คนที่อ้างว่าเห็นเลขในกระเป๋าครูปรีชา
รวมถึงคนที่ออกมาเคลื่อนไหวให้สัมภาษณ์
ไปในทิศทางต่างจนทำให้สังคมเกิดความสับสน
ซึ่งจะต้องคัดแยกว่าใครบ้างเข้าข่ายให้การเท็จ
หรือเข้าข่ายผิดกฎหมายอื่นอีกประการใดหรือไม่
ทีนี้ส่วนการพิจารณาจะยึดตามคำให้การของพยานเดิม
ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งจากข้อมูลคำให้การพยานที่มีอยู่ส่วนใหญ่
ก็ให้การว่าเป็นเรื่องที่จดจำไว้
จดจำได้ไม่มีหลักฐานใดรองรับคำให้การ
สำหรับการดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ไม่ให้สำนวนคดีปนกันนะฮะจากนั้นก็ต้องให้ปปชเนี่ยเป็นผู้พิจารณาต่อไปตามกระบวนการครับ ทีนี้นักข่าวก็พยายามที่จะถามเนี่ยนะคะว่า
จะต้องมีการออกไม้จับใครอีกอย่างไร
ฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบ
บอกว่าเรื่องของการ
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้ได้มอบหมายให้
พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม
ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการกองปราบ
เป็นผู้ร่วมประชุมหารือในเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าจะออกหมายจับใครบ้าง
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาที่เหลือ
ก็เป็นหน้าที่ของคณะพนักงานสอบสวน
ที่จะต้องเป็นผู้ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ